คุณผู้ชมคะเบรกนี้มาติดตามข่าว
โดยเฉพาะข่าวแรกที่จะเล่าให้ฟังในเบรกนี้เนี่ยนะคะ

กว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นสิบคัน

จนมือข้อมือขาดเลยคุณ
ขาดเลยเหรอ ขาดเลยเพื่อนเนี่ยต้องเก็บมือเนี่ยส่งโรงพยาบาล
ส่วนที่ขาดส่งโรงพยาบาลน้องคนนี้ค่ะ
แล้วหมอเขาต้องผ่าตัดแบบเป็นสิบห้าชั่วโมงเลยนะ
ไม่รู้ว่าจะต่อพวกเส้นประสาทได้ด้วยไหม
ไม่ใช่แค่น้องคนนี้โดนอย่างเดียวนะ
เพื่อนผู้ชายของน้องอีกคนนึงก็โดนฟันที่หน้า
โดนที่นิ้วมือด้วยเนี่ยคุณพอฟังมาถึงขนาดเนี้ย
มันเกิดเป็นคำถามใช่ไหมว่าเกิดอะไรแค้นอะไรกันมา
เออเหตุการณ์นี้ค่ะคนที่ใช้เฟซบุ๊กเนี่ย

น้องที่เขานั่งก้มหน้าแล้วก็มีรอยเลือดอยู่ข้างตัวเนี่ยนะคะ
บอกว่าให้ช่วยเหลือน้องสาววัยสิบสี่ปีคนนี้หน่อย
โดนฟันมือขาดเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นห้าทุ่ม
ทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
กลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นแก๊งวัยรุ่นกลุ่มใหญ่เลย
กันประมาณยี่สิบคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสิบกว่าคัน
แล้วก็เข้ามาในซอยบางน้ำจืดที่สมุทรสาคร
ทีนี้มาทำร้ายน้องสาววัยสิบสี่คนนี้ค่ะ
ส่วนเพื่อนของน้องสาวอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะ
โดนฟันที่หน้าโดนฟันที่นิ้วมือ
ตอนนี้แจ้งความไปแล้วแต่กลัวไง

คุณถ้าเกิดนับดูวันที่เกิดเหตุยี่สิบใช่ไหม
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่มันผ่านมาสี่ซาห้าวันแล้ว

ไปสอบถามจากเพื่อนของน้องวัยสิบสี่ที่ได้รับบาดเจ็บนี่แหละนะ
ไปถามนายไอซ์สมมุติว่าชื่อนายไอซ์อายุสิบห้าปี
เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนนั้นผมอยู่กับเพื่อนที่หน้าร้านสะดวกซื้อ

ผมอยู่กันห้าคนพี่มีผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคน
แล้วตอนนั้นผมกำลังจะกลับบ้าน
ทีนี้แก๊งนั้นเขามาเขาขี่รถผ่านมา
แล้วก็มาตะโกนถามผมเล่นเปล่า
คุณทัศนัยคุณผู้ชมคุณทายสิ
ว่าคำว่าเล่นเปล่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรได้บ้าง

ก็นั่นน่ะสิแล้วกลุ่มของน้องเนี่ยเขาตอบกลับไปว่าไม่เล่น

กลุ่มฝั่งนั้นเขาวนรถกลับมา

หลังจากนั้นค่ะฟันเพื่อนของน้องแล้วก็หลบไป
แล้วอย่างที่บอกค่ะน้องวัยสิบสี่เนี่ยนะถูกฟันที่ข้อมือ
ถูกข้อมือขวาขาดเลย
เพื่อนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะต้องช่วยกันนะ
เก็บมือของน้องวัยสิบสี่แล้วก็ไปตามคนมาช่วย
บอกว่าให้เอาตัวน้องวัยสิบสี่ส่งโรงพยาบาลหน่อย
รวมถึงส่งมือที่ขาดให้กับหมอ

เดี๋ยวฟังเสียงฝั่งคนที่โดนทำร้ายหน่อยค่ะ
โดนฟันที่ นิ้วก้อยแล้วก็หัว
แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายโดนฟันนิ้วก้อยกับหัว
แล้วผู้หญิงก็โดนฟันข้อมือกับหัว
เขาเดินมากำมือแล้วเขาก็บอกมือหายไปไหนครับพี่

แล้วผมก็รีบเอาเสื้อที่ผมถอดเอาไปซับ
แล้วบอกให้พนักงานเซเว่นให้ไปเอาน้ำแข็งมา
เราช่วยหาหามือเพื่อนหน่อย

ผมรีบผมรีบไปตามรุ่นพี่เพราะบ้านเขามีรถกระบะ

พันธุ์ตำรวจโทประวิทย์นันจันทีสารวัตรสอบสวนที่สพเมืองสมุทรสาคร
คือตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้ว
คุณพ่อของน้องที่ถูกฟันข้อมือขาดเนี่ยนะก็มาแจ้งความค่ะ
คุณพ่อคือคุณพ่อสมหมายยิ้มปราโมท
พ่อของน้องวัยสิบสี่ปีบอกว่าเนี่ยลูกผมถูกกลุ่มคนร้าย
ฟันข้อมือข้างขวาขาดแล้วก็ที่หน้าผากของลูกสาวเป็นแผลด้วย
ส่วนเพื่อนของลูกสาวผมคือน้องสุรวุฒิวัยสิบสี่ปีเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลที่หน้าผากแล้วก็ที่นิ้วมือเหมือนกัน
แล้วก็ถามอาการของน้องวัยสิบสี่ปีด้วยค่ะ
ที่ถูกฟันข้อมือว่าตอนนี้เป็นยังไง
ซึ่งตอนนี้นะคะน้องถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสิริราช
คุณหมอต้องผ่าตัดประมาณสิบห้าชั่วโมง
หลังจากผ่าตัดน้องก็มีการตอบสนองดีนะคะ
แต่ว่าคุณหมอต้องรอดูอาการต่อไปก่อนว่าเอ๊ะที่ผ่าตัดไปเนี่ย
มือที่ประกอบติดไปเส้นประสาทมันจะเชื่อมต่อกันได้ดีเหมือนเดิม
น้องจะใช้การมือขยับนิ้วได้เหมือนเดิมไหม

แล้วทางผู้กำกับสพเมืองสมุทรสาครบอกด้วยนะ
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่ะ
จริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายน้องวัยสิบสี่

ตั้งใจจะมาทำร้ายคู่อริที่อยู่ข้างในเซเว่น ครับ

น่าจะมีเรื่องบาดหมางกันอยู่แล้วกับกลุ่มคู่อริที่อยู่ในเซเว่นนี่แหละ

รอให้ได้ตัวแก๊งนี้ที่บอกว่ายี่สิบกว่าคน

อันนี้เป็นภาพหนึ่งในประมาณยี่สิบคนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีการขออนุมัติหมายจับแล้ว
คนนี้คือนายสมนึกศรีมจันทร์หรือว่านายนึกอายุ ยี่สิบ ปี
คนนี้เขาโดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ

ถามว่าแก๊งคนอื่นอีกสิบกว่าคนล่ะเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องเร่งตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ตำรวจบอกไว้แบบนี้นะคะ